มันก็ยังมีเล่าสู่กันฟังแบบนี้คุณผู้ชม
ก็คือมีหญิงวัยหกสิบสองปีคนนึงเนี่ย
หายตัวออกไปจากบ้านแบบไร้ร่องรอยเลยนะคะ
ญาติญาติเนี่ยก็ออกมาบอกว่าคือ
เธอคิดว่าไม่แน่ใจว่าเกิดจากอาถรรพ์ที่ว่า
คุณคนนี้คุณคนวัยหกสิบสองปีคนนี้
กินงูเหลือมเข้าไปหรือเปล่าก็เลยเกิดอาถรรพ์อะไรบางอย่าง

โพสต์ข้อความบอกว่าขอความร่วมมือให้ช่วยแจ้งเบาะแสคนหาย
ก็คือคนที่หายชื่อว่านางสาวสำอางเพชรสงครามอายุหกสิบสองปี
เธอป่วยเป็นโรคความจำเสื่อมหรือว่าเป็นอัลไซเมอร์นะคะ
แล้วก็หายออกจากบ้านไปนะคะบ้านอยู่หมู่แปดบ้านดงหลงตำบลท้ายดง
หายออกจากบ้านตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาคมแล้วค่ะ
หลังจากการหายตัวไปญาติญาติกับเจ้าหน้าที่ก็เร่งออกตามหาตัวนะ
แต่ยังไม่พบเลยค่ะ
วันก่อนหลายฝ่ายก็ร่วมกันออกติดตามหาตัวนางสาวสำอางเนี่ยออกตัวหาตัวคุณป้าคนนี้อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งก่อนออกเดินทางทางญาตินะคะได้มีการจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางด้วย
เพื่อจะขอให้พบตัวคุณป้าคนนี้เพราะว่าหายไปหลายวันแล้วนะ

นี่แหละค่ะจุดทูบขอขอให้เจอคุณป้าสักทีนึงนะคะ
จากนั้นทีมค้นหาออกติดตามมายังสถานที่ต่างๆเลยอยู่ในพื้นที่ตำบลวังโป่งเนี่ย
ทำการค้นหาอยู่นานกว่าสิบเอ็ดชั่วโมงค่ะ
ก็ยังไม่พบตัวของคุณป้านะคะ
ก็สอบถามนางสาวประคองบุญเพิ่มหลานสาวของผู้สูญหายเนี่ยนะ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเหตุที่คุณยายสำอางหายตัวไป
ญาติพี่น้องก็มีความเชื่อว่า เกิดจากการที่กินงูเหลือมขนาดใหญ่เข้าไป ว่า
เพราะว่าเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนก็ยังมีอาการปกติอยู่
แต่หลังจากที่กินงูเหลือมใหญ่เข้าไปซึ่งเขาเชื่อกันว่าเป็นงูเจ้าที่
ก็มีอาการแปลกไปเลยค่ะมีอาการแปลกไปทางญาติพยายามพึ่งทางทางหมอดูนะ
ไปให้หมอดูหาทางแก้ไขแต่กลับได้รับคำตอบบอกว่า
เขาไม่ยอมจะเอา จนตาย อ๋ออื
จนกระทั่งนี่ค่ะ ยายสำอางมาหายตัวไปอีกครั้งเป็นเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆแล้ว
นี่ไงก็คือเหมือนไปเจองูเหลือมแล้วก็ฆ่างูเอามากินนะคะ
ด้านนายปริวัติยมเกิดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตท้ายดงก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่ายายสำอางเคยหายออกจากบ้านหลายครั้งแล้ว
แต่ทุกครั้งก็สามารถตามตัวได้เจออย่างปลอดภัย
มาครั้งนี้ล่าสุดค่ะที่หายออกไปหลายวันแล้วก็ยังไม่พบตัวนะ
แต่ก็เดี๋ยวจะเร่งติดตามค้นหากันต่อไปอย่างแน่นอน
หรือคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะพบเห็นภาพแบบนี้
เห็นใครหน้าตาแบบนี้นะคะคุณสามารถแจ้งเบาะแสได้เลยนะคะ
แจ้งเบาะแสมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สาม แปด สี่ สี่ หรือ ศูนย์
เป็นลูกสาวของคุณยายนะคะแจ้งได้ตลอดเวลานะคะ
สำหรับใครที่พบเห็นเบาะแสของคุณยาย
ก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะสอดส่องกันไป
อีกหนึ่งเรื่องก็แปลกเหมือนกันเกี่ยวข้องกับการที่แบบว่า
สัตว์ต่างที่ถูกจับมาทำอาหารเนี่ยคุณเชื่อไหม
แต่ผมเองก็ยังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรื่องราวที่จะให้ดูเนี่ยคือผู้หญิงคนหนึ่ง
แหวกไหว้ท่าทางแปลกประหลาด เป็นอะไร?
คือหลายคนเขาเชื่อว่าเนี่ยวิญญาณปลาชะโดเข้าสิงครับ

พี่จะให้ผมช่วยยังไงเนี่ย ใจเย็นนะ
เพื่อระวังใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูไม่เอา ไม่กู ใจเย็น แต่อะไรมาผมก็ถอดเอา

คือหญิงสาวคนนี้เป็นหญิงสาวชาวกัมพูชานะ
มีอาการคล้ายถูกผีสิง
ทำท่าบีบคอตัวเองด้วยตอนแรกอะ บางทีก็ลงไปแหวกไหว้แบบนี้
เหมือนกับเป็นปลางงอะสิ
คือแล้วตะโกนด้วยนะว่าอันนี้เขาตะโกนจริงนะ
เขาตะโกนแบบนี้ว่าฆ่ากูทำไมฆ่ากูทำไม
ทำอยู่แบบนี้ประมาณสักสามชั่วโมงอะครับ

คือก่อนหน้านี้ เรื่องราวเนี่ย
หญิงคนนี้ก่อนที่จะมีอาการแบบนี้นะ
ตัวสามีของเธอไปตกปลาที่บึงแห่งหนึ่ง
จุดดังกล่าวเนี่ยจะบอกแบบนี้ว่าเขาปักป้ายไว้ว่าห้ามจับปลา
แต่สามีของผู้หญิงคนนี้ยังฝ่าฝืน
ไปตกมาไปตกได้อะไรได้ปลาชะโดตัวมันล่ำเลย

น้ำหนักตั้งสามกิโลกรัมคือเป็นปลาตัวใหญ่จริง
กลับมาบ้านทุบหัวชำแหละปุ๊บปับปุ๊บปับเรียบร้อย
แช่ตู้เย็นเอาไว้ เตรียมจะมาทำต้มยำกิน
กระทั่งช่วงสี่ทุ่มมีเรื่องประหลาดเมียนอนอยู่ดี
สักพักเกิดอาการแบบคุ้มข้างเลย

ตอนแรกเอามือบีบคอตัวเองก่อนสักพักลงไปไหว้เลย
ผัวเนี่ยลงไปไหว้เลยบอกเมียจ๋าหยุดเถอะ
ผัวกลัวแล้ว คือแล้วเมียเนี่ยทำท่าแหวกว่ายเหมือนเป็น ปลาเฮ้ย อืม

เขาก็เลยเชื่อว่าเอาล่ะแบบนี้น่าจะเป็นวิญญาณปลาชะโดหรือเปล่า
ที่ตัวสามีไปตกปลามาแล้วทำการชำแหละ
เอาล่ะคุณสามีเองก็ตกใจก็เลยไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยหน่อย
เพราะไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริง
กู้ภัยมาก็ต้องดูอาการลักษณะแบบนี้ครับ
แล้วเขาก็ถามนะว่าเอาจริง
ดื่มเหล้ามาหรือเปล่า เสพยาหรือไม่
แล้วเคยป่วยมีอาการทางจิตอะไรหรือเปล่า
สามีเขายืนยันเลยนะว่าแม่เมียเขาไม่ใช่แบบนั้น
แล้วไม่เคยมีอาการแบบนั้นมาก่อน
แต่ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเออเนี่ยไปได้ปลาชะโดมาตัวใหญ่เริ่มเทิมแล้วไปตกมาจากจุดที่ไม่ควรจะตกด้วย
มีความเชื่อเนาะ เขาก็เลยนำสร้อยพระแล้วก็เครื่องรางของขลังผ้ายันต่าง ใช่

คล้อง เอาไปคล้องไว้ ลองดูซิจะดีไหมทำการจุดทูบด้วยนะ
และจะแผ่อุทิศกุศลไปให้
อ่าเหมือนเวลาผีเข้า ค่ะ อารมณ์แบบนั้น
แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นสุดท้ายสามียอมตัดใจเลย

ทำยังไงคะ เปิดตู้เย็นเอาเนื้อปลาชะโดที่หั่นเตรียมต้มยำ
เอาไปทิ้งเลย เอาไป เทใส่ตรงแหล่งน้ำที่ไปตกปลามา เฮ้ย
แล้วก็ยกมือไหว้ขอเลยขออภัยขอโทษ
แล้วจากนี้จะไม่ไปตกปลาชะโดอีกแล้ว
อาการเมียดีขึ้น เขาว่าอย่างนั้น เฮ้ย
อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อนะ
เล่าสู่กันฟังเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแบบนี้ล่ะค่ะ